เกิดอาการงงเล็กน้อยถึงปานกลาง

ได้รับรางวัลมารยาทงาม

น้องอายิมเขาแบบมารยาทมารยาทงามอยู่แล้ว
ถ้าเราได้ติดตามในโลกโซเชียลแต่ว่าคุณแม่งง

ไม่ได้สอนลูกเลยคือไม่ได้สอนเรื่องมารยาทอะไรมากมาย
แต่พอรู้ว่าลูกเนี่ยได้รางวัลนี้ก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากเวอร์
ปีสิคะ
ข้างตกใจมากถึงขั้นถามครูว่าหลักเกณฑ์ในการตัดสิน

คือเขาจะไหว้แล้วดูว่ามองใช่ไหม

งงเหมือนกันว่านางเอามาจากไหน เป็นนานาชาติก็จะมีแบบหลายชาติอย่างเงี้ยแต่นางก็จะ represent
ที่คุณแม่กังขาเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้สอนบอกว่าลูกไหว้สิอะไรแบบนี้ แต่คุณแม่เป็นคนที่ทำต้องทำแบบนั้นแบบนี้ไม่เคยบอก
ให้ดู ถูกต้องคือแบบพี่ปอเขาไปไหนมาไหนก็ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาน้องอลินอลันเห็นเขาก็ ทำตามคุณพ่อคุณแม่อย่างที่บอกคือพี่ปอเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่ พอเห็นแล้วเขาก็ทำตาม ทำตาม
ต้องทำแบบนั้นแบบนี้